ไปต่อที่เรื่องของในจุ้ยหรือว่าชาวบ้านเขาให้ชื่อว่าเป็นองค์ชายจุ้ยเพราะว่าเวลาเมายาชอบอ้างตัวว่าเป็นองค์ชายแบบนี้นะฮะ
ล่าสุดไปก่อเหตุเอามีดไปแทงพ่อค้าขายกระเพาะปลาเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปนั่งรถไฟหนีไปอยู่ที่ชลบุรี
แต่ล่าสุดจับได้แล้วเขาบอกว่าเขาถูกผู้ตายเนี่ยข่มเหงดูถูกต่อว่าทำร้ายร่างกายมาตลอด
ล่าสุดเมาแล้วเห็นผู้ตายมาก็เลยเอามีดไปแทงเขาเสียชีวิตนะครับ นะฮะตำรวจก็คือตามไปจับกลุ่มได้นี่
ผมเป็นคนแทงพ่อค้าขายกระเพาะปลาจริงพ่อค้าขายกระเพาะปลาชื่อว่านายวีรศักดิ์ทองมากเขาบอกว่าที่ทำเนี่ยเขาแค้นมากเลย
ก็ผู้ตายเนี่ยเวลาไปเจอกันเนี่ยในตรอกเขียงหมูในย่านนั้นเนี่ยชอบพูดจาดูถูกกดขี่คมเหงทำร้ายร่างกายไปตบเขาบ้างอะไรบ้าง
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะฮะวันที่เกิดเหตุเขาบอกว่าเขาเนี่ยไปซื้อเหล้าขาวมานั่งดื่มแถวแถวหน้าตรอกเขียงหมูแล้วพอดีผู้ตายเดินมา
เมาด้วยครับ เอามีดไปจ้วงแทงเขาจนตาย หลังก่อเหตุนั่งรถไปหัวลำโพง นั่งรถไฟต่อไปชลบุรีหวังจะไปหาหลวงตา

กินขอที่อยู่อาศัยเพราะว่าเคยบวชที่นี่
แต่สุดท้ายตำรวจก็ตามไปจับกลุ่มได้ครับ ก่อนนั้นเขาก็พูดข่มผมไปหลายเที่ยวครับ ลักษณะยังไงคะ ผมลองแบบ
ต้องบอกว่าในจุ้ยเนี่ยเขาไม่ได้มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ
เป็นคนเร่ร่อนนะก็อาศัย เสพยาดื่มสุราไปตามที่ต่างๆนะฮะ ก็นอนไหนนอนนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย เออเร่ร่อนไปเรื่อย นะครับสุดท้ายก็ไปฆ่าคนตายนะฮะโดนแจ้งข้อหาไปฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปคุมขังชั่วคราวก่ค่ะ เออเร่ร่อนไปเนาะ ค่ะ อนที่โรงพักแล้วก็จะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อ
แต่ว่าก็เกรงว่าถ้าเกิดว่าเอาตัวไปทำแผนเดี๋ยวเพื่อนผู้ตายจะไปรุมประชาธรรม
ก็เลยอยู่ระหว่างการประเมินอยู่ในวันนี้นะครับ